ล่าสุดท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าดำเนินคดีเลยนะนะฮะ
หลายครั้งแล้วสั่งตำรวจสนลุมพินีดำเนินคดีให้หนักเลยนะครับ
นี่เป็นช่วงที่นายคเนศพิษณุเทพจักรภพมหาเดชา นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ประธานคณะก้าวหน้า ตอนนั่งแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับของเขาในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติ
ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิติ์เมื่อวานนี้ จะเห็นว่านายธนาธรหน้าหงายไปเลย
มีระเบิดประชาชนตกใจแตกตื่นจะวิ่งหนีตายกันสิครับ
นายธนทรเนี่ยถูกล็อกคอนะแต่ก็ไม่ได้ยกเลิกงานนะ
ยังขึ้นเวทีแนะนำหนังสือต่อทั้งที่ก็มีรอยแดงรอยช้ำ
ที่บริเวณแก้มซ้ายและต้นคอด้านขวาฮะ คุณธนาธรเปิดใจบอกทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ
เกิดขึ้นสักสองสามนาทีได้ถูกเคร้อยล้านนะฮะ เข้ามาล็อกคอหายใจก็ไม่ออกนะครับ
เมื่อคนใกล้ตัวเห็นเหตุการณ์จึงจับตัวเอาไว้เอาฟังคุณธนาธรเขาเล่าหน่อยฮะ
อยู่ก็มี คนมาล็อกคอนะครับคนมาล็อกคอแล้วก็ ที่แรกก็หายใจไม่ออกนะครับ
ก็พยายามเอามือเนี่ยดันออกไป นะครับพอคนใกล้ตัวเห็นว่ามีเหตุการณ์ชุลมุนขึ้น
จึงจับเอาคุณเคร้อยล้านเนี่ยแยกออกไปนะครับ ดังนั้นมันก็เกิดความชุลมุนวุ่นวายอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากพอโดนล็อกคอปุ๊บผมก็พยายามจะหายใจเนาะ
แต่ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มคนที่อยู่ในบูธ หนังสือนะครับก็มาพยายามแยกออก
พอแยกออกเสร็จปุ๊บนะครับ คุณธนาธรเขาไปตรวจร่างกายนะ
และจะเอาใบรับรองแพทย์เนี่ยไปแจ้งความด้านตำรวจครับ
ท่านผู้กำกับการสอนอลุมพินีเจ้าของท้องที่เกิดเหตุแจ้งข้อหาเคร้อยล้าน
ทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือความตกใจระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับ
ไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ไม่ต้องทำเรื่องประกันตัว
เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีละหุโทษ จะพาตัวไปตรวจสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับโดยให้ลูกชายเนี่ย
รับตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง แล้วก็มีการนัดพบกับพนักงานสอบสวนวันที่
พฤศจิกายนเพื่อดำเนินการให้อัยการนะครับฟ้องต่อไป
ท่าทีจากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
หลายท้องที่แล้วหลายครั้ง
แต่ต้องรอผลตรวจสภาพจิตจากแพทย์ก่อน
เพื่อยืนยันว่ามีอาการป่วยทางจิตหรือไม่
หลังจากคดีนี้ท่านบอกต้องถอดบทเรียนและกรณีผู้ป่วยทางจิต
ไปใช้ชีวิตร่วมกับคนที่เขาอยู่ทั่วไปในสังคมเนี่ย
ทนายเกิดผลแก้วเกิดโพสต์ถึงกรณีนี้
แต่ทำไมส่วนราชการที่มีอำนาจนิ่งเฉย
ทั้งที่กฎหมายนะฮะสามารถเอามาใช้ได้มีอะไรบ้าง
พรบสุขภาพจิตพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ให้อำนาจหน้าที่เจ้าพนักงานควบคุมตัวผู้ป่วย
นำไปรักษาหรือบำบัดคัดแยกได้ตามกฎหมาย
ถ้าไปเปรียบเทียบกับกรณีซ้ายมือเห็นไหมฮะ
คุณนกน้อยตัวตึงระยองนะครับ
อันนี้สามารถทำได้แล้วเห็นไหมไปรักษาพอ
ได้อยู่ในการดูแลของแพทย์รับยา

กลับบ้านแล้วหน้าตาสดใสนะฮะ
แล้วก็พูดคุยเป็นอย่างดีทีเดียวฮะ
ก็ยังเป็นคำถามอยู่ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ